คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
เผลอแป๊บเดียวเราเข้าสู่กลางปีกันแล้วนะคะ
ครึ่งปีหลังอะไรก็ตามที่ครึ่งปีแรกรู้สึกมันยากเย็นเหลือเกินกว่าจะผ่านมาได้
มันแบบโอ้โหสาหัสขอให้ครึ่งปีหลังเบาลงแล้วก็เจอสิ่งที่ง่ายขึ้นบ้าง
รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะฝนฟ้าตกทุกวันเลย
ยังไงก็ตามอยู่กับฝนแบบที่เข้าใจฝนแล้วก็เข้าใจตัวเองว่า
เอ๊ะ ถ้าอากาศแบบนี้ต้องดูแลตัวเองแบบไหน เดินทางยังไง
และที่สำคัญเรื่องของโควิดก็ยังไม่ได้หายไปซะทีเดียวนะคะ
มีปัญหาเรื่องของใจคุยกันทางนี้มีปัญหาเรื่องของร่างกาย
อย่าลืมดูแลตัวเองและปรึกษาคุณหมอก็แล้วกัน
วันนี้มีปัญหาเรื่องของใจที่มีคำถามที่ฝากเข้ามา
เวลาอ่านคำถามของหลายคนที่ส่งเข้ามาค่ะ
เยอะเลยที่ชอบถามว่าหนูโง่ไหมคะหนูโง่ใช่ไหม
อ้อยยืนยันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องความรักไม่มีใครโง่
มันมีแค่ยอมหรือไม่ยอมและก็เป็นสิ่งที่มันมักจะเกิดขึ้นเสมอค่ะ
เรื่องคนอื่นเก่งกาดบอกแล้วตายอนาจเรื่องตัวเองทั้งนั้น
ไม่เกี่ยวกับโง่นะมันเกี่ยวกับการที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เอาใจลงไปเล่นปั๊บ
หลายสิ่งหลายอย่างที่ควรทำแล้วเราไม่อยากทำไงคะ
ให้คำปรึกษาคนอื่นเลยง่าย แล้วก็จะตายอนาถและรู้สึกว่า
ถ้าฉันเองฉันก็ทำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่อย่างน้อยทำไม่ได้ในวันนี้
ไม่ได้แปลว่าอนาคตทำไม่ได้ ลองมาฟังคำถามนี้ดู
สวัสดีค่ะพี่อ้อยและ How to รัก หนูชื่ออ้อนค่ะ
อ้อนมีปัญหาอยากให้พี่อ้อยช่วยหน่อยอ้อนปรึกษาคนรอบตัว
มีแต่คนบอกว่าอ้อนโง่และให้เลิกยุ่งกับผู้ชายคนนี้
น้องอ้อนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ไม่เคยมีแฟนเลย
แต่ตอนนี้อ้อนมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเขาอายุมากกว่าอ้อนรอบหนึ่ง
แล้วก็ด้วยความที่อ้อนทำงานเป็นประสานงานควบตำแหน่งแอดมินในบริษัท
พี่คนนี้เขาเป็นหัวหน้าช่างประจำออฟฟิศ
ทำให้อ้อนและเขามีการติดต่อสื่อสารกันบ่อย
อะไรเสียอะไรจะซ่อมอ้อนจะเป็นคนประสานงานให้
จนหลังๆเวลาที่พี่เขาขึ้นมาซ่อมก็จะมีขนมติดไม้ติดมือเล็กน้อยมาฝากอ้อน
ชอบพูดหยอกให้อ้อนเขินชมอ้อนว่าน่ารักอย่างนั้นอย่างนี้
จนตอนนี้เขายอมรับกับอ้อนเต็มตัวแล้วค่ะว่าเขาชอบ
แต่อ้อนยังไม่ได้ตกลงที่จะคบกับเขานะคะ
มันเหมือนเรายังไม่ได้ชอบเขามากขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกดีที่ได้พูดคุยกับเขา
เดี๋ยวนะน้องอ้อนอายุยี่สิบเจ็ดเขาโหมากกว่าเราหนึ่งรอบ
ตอนนี้เขาก็ต้องประมาณเกือบสี่สิบแล้วเนาะ พี่เขาเป็นคนดูซื่อ
เขาเคยเล่าให้อ้อนฟังว่าเขาเคยแต่งงานมาแล้วมีลูกสองคน
แล้วก็เลิกกับภรรยาไปได้เกือบสามปีตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยเช่าห้องอยู่คนเดียว
แต่ต้องส่งเสียลูกแล้วก็ต้องโอนเงินให้กับทางบ้าน
ภาระค่อนข้างเยอะเขาเคยถามอ้อนว่ารังเกียจไหมที่จะคุยกับเขา
คือถ้าตัดเรื่องภาระของพี่เขาอ้อนก็ชอบที่จะคุยกับเขานะ
เพราะเขาคุยสนุกชอบเล่าเรื่องแปลกที่อ้อนไม่ค่อยรู้ให้อ้อนฟัง
ซึ่งเราคุยกันมาหลายเดือนมันก็มีเรื่องราวดีเยอะมากในขณะที่ได้คุยกัน
แต่ก็มีหลายช่วงเหมือนกันที่พี่เขาบ่นถึงภาระที่เขาต้องเจอ
ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็ถือว่ารับฟังคนที่เขากำลังมีปัญหาชีวิตก็แล้วกัน
ถือว่าทำบุญ ซึ่งหลังจากที่เราคุยกันบ่อย
พี่เขาก็มักจะชวนอ้อนไปทานอาหารในตอนเย็น
ด้วยความที่เรารับรู้ถึงภาระ จะให้เขาเลี้ยงเราก็ใช่เรื่อง
เวลาไปไหนด้วยกันอ้อนก็จะบอกเลยว่าพี่ไม่ต้องออกให้อ้อนนะ
ซึ่งมันก็มีบ้างที่พี่เขาพยายามจะเลี้ยงเล็กน้อย
แต่อ้อนก็ไม่อยากจะไปเป็นภาระเขาเพิ่มดังนั้นก็เลยปฏิเสธ
หรือไม่ถ้าช่วงไหนที่เขาดูลำบากบางทีเราก็เลี้ยงเขาก็มีค่ะ
ช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาด้วยความที่พี่เขาเล่าให้ฟังว่าลูกเปิดเรียนแล้ว
เขาต้องส่งเสียให้ลูกก็เลยทำให้พี่เขาเริ่มชักหน้าไม่ถึงหลัง
สองสามเดือนนี้พี่เขาจะขอหยิบยืมเงินอ้อนบ้าง
บอกตรงนะคะพี่อ้อนก็ไม่ใช่คนที่มีตังค์อะไร
และตอนแรกอ้อนก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะไว้ใจได้หรือเปล่า
แต่พอเราปัดใจให้ยืมพี่เขาก็คืนตรงเวลาทุกครั้ง
ก็เลยเริ่มที่จะเชื่อใจและให้พี่เขายืมเงินเพราะสงสารเขามากจริง
ช่วงเดือนแรกเขาก็ยืมแค่เดือนละสองครั้ง
หลังเริ่มถี่ค่ะและก็รวบยอดคืนทุกสิ้นเดือน
มันก็เลยทำให้บางทีเราก็มีช็อตบ้างเพราะเงินที่เราจะใช้หมุน
เราดันเอาไปให้พี่เขายืมคราวนี้ด้วยความที่เพื่อนที่ออฟฟิศอ้อนจับสังเกตเก่ง
เพราะว่าตอนนี้อ้อนเริ่มเปลี่ยนไปแต่ก่อนใครชวนไปกินอะไรซื้ออะไรอ้อนไม่เคยขัด
หลังเราเริ่มอิดออด เพื่อนสนิทที่ออฟฟิศก็เริ่มซักไซ้
อ้อมก็เลยตัดรำคาญเล่าให้ฟังปรากฏว่าเพื่อนด่าอ้อนยับเลยค่ะพี่
ซึ่งอ้อนก็อธิบายว่าเราเห็นใจเขาจริงนะและทุกครั้งที่ยืมเขาก็คืนตรง
เพื่อนก็บอกว่าสักวันระวังจะโดนเชิดเงินหนีอ้อนรู้สึกว่าเพื่อนที่ออฟฟิศดูอคติไปหรือเปล่า
ก็เลยลองไปถามเพื่อนกลุ่มอื่นที่ไม่ได้ทำงานด้วยกันดูบ้าง เพื่อนก็บอกว่าอ้อนเปย์เก่ง
ไม่มีจะกินยังเอาไปให้ผู้ชายอีกซึ่งความจริงเขาพูดแรงกว่านี้นะคะ
ตอนนั้นที่เราให้เราเห็นใจเขาจริงๆนะคะพี่อ้อยเพราะอ้อนคุยกับเขาทุกวัน
เราเห็นกิจวัตรของเขาว่ามันลำบากจริงๆเราเลยให้ยืมแต่ก็พูดยาก
เพราะใครไม่เจอแบบอ้อนอาจจะไม่เข้าใจ อ้อนก็เลยไปปรึกษารุ่นพี่ที่สนิท
ทุกคนบอกเหมือนกันว่าอ้อนใจดีเกินไประวังจะถูกหลอกเอาง่าย
ซึ่งพอทุกคนพูดไปในแนวเดียวกัน อ้อนก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจว่า
สิ่งที่เราช่วยเหลือคนคนหนึ่งที่กำลังตกทุกข์ได้ยากมันเป็นเรื่องไม่ดีจริงๆหรือ
ยิ่งบอกแบบนี้ทุกคนก็เลยบอกว่าอ้อนห่างจากผู้ชายคนนี้เถอะ
แต่สำหรับอ้อนมันไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่
พี่อ้อยล่ะคะ คิดว่าอ้อนดูเป็นคนเชื่อคนง่าย เป็นคนโง่แบบที่เพื่อนอ้อนบอกหรือเปล่า
หรืออ้อนควรจะทำยังไงดีกับสถานการณ์แบบนี้ รบกวนพี่อ้อยช่วยตอบคำถามอ้อนหน่อยนะคะ
ค่ะ ยินดีที่สุดเลย แต่น้องอ้อน อย่ามองโลกในแง่ดี
จนลืมว่าการมองโลกในแง่ความเป็นจริงคืออะไรนะคะ
อ้อยย้ำอีกทีนะไม่เกี่ยวกับโง่ไม่โง่มันอยู่แค่ยอมหรือไม่ยอม
ตอนนี้เนี่ยน้องอ้อนกำลังมีใจให้เขาพี่อ้อยว่า
น้องเลยปักอกปักใจกับทุกสิ่งที่เขาบอกจนเหมือนกำลังหลอกตัวเองนะ
ลองทำใจกลางแล้วลองคิดตามสิ่งที่พี่อ้อยบอกนะคะยังไม่ต้องเชื่อก็ได้นะ
อันหนึ่งเขาอยู่ในตำแหน่งหัวหน้างานเป็นหัวหน้าช่าง
จริงเขาควรมีรายได้ระดับไหนคะเมื่อเทียบกับเรา
คนรักกันช่วยกันได้นะแต่อย่าช่วยจนเขาอ่อนแอแค่แบมือขอ
น้องอ้อนเป็นรุ่นน้องเขาตั้งกี่ปี การมาขอเงินรุ่นน้องที่อายุแค่นี้ อายุงานแค่นี้
พูดตรงตรงเขาไม่เขินเหรอ ผู้ชายที่รักศักดิ์ศรีของตัวเองที่สุด
ถ้าเขารักใครเขายิ่งต้องแสดงออกถึงภาวะผู้นำเพื่อโชว์ให้เห็นว่า
ถ้าวันหนึ่งเราเป็นครอบครัวเดียวกัน น้องจะสามารถฝากชีวิตและอนาคตไว้ที่เขาได้
ใครจะกล้าด้อยค่าตัวเองมาแบมือขอเงินรุ่นน้องหรือขอเงินจากผู้หญิงที่เขากำลังจีบ
ลองคิดดีๆ หรือแม้แต่ถ้าน้องอยากจะช่วยใคร ยังไงก็ต้องไม่เดือดร้อนต่อตัวเองค่ะ
เหมือนประโยคที่พี่ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆอย่าเอ็นดูเขาจนเอ็นเราขาด
การดูแลตัวเองได้เป็นเรื่องปกติดูแลคนอื่นได้เป็นเรื่องของความภาคภูมิใจ
แต่ถ้าน้องให้มากไปจนตัวเองเริ่มลำบากพี่ว่าไม่ถูกละ
งานที่เราต้องใช้ความสามารถทั้งแรงกายแรงใจแลกเงินมาได้
กลับไม่สามารถหาความสุขจากเงินนั้นได้เพราะมัวแต่ช่วยเขามันใช่หรือน้อง
และต้องช่วยไปถึงเมื่อไหร่ ยิ่งให้เขายิ่งกลับไม่ค่อยเกรงใจ
เขินอายใดพี่ว่าผิดปกติแล้วนะ
พ่อแม่เราให้เลือดเนื้อและชีวิตน้องดูแลท่านดีแค่ไหนล่ะ
ตอบแทนท่านแล้วหรือยังท่านจะรู้สึกยังไง
เมื่อลูกสาวที่ท่านรักดูลำบากลำบลใช้ชีวิตยาก
เพราะเอาเงินไปแบ่งผู้ชายคนหนึ่งใช้แบบไร้สติ
เงินทองกับเรื่องของหัวใจค่ะมันมักเกี่ยวยงกันน้องอ้อน
บางคนเขาถือด้วยซ้ำความสัมพันธ์ที่ยาวนาน
ไม่ควรถูกทำให้พังพินาศด้วยปัญหาเงินเงินทองทอง
เห็นเขาลำบากอยากช่วยลองช่วยรูปแบบอื่นได้ไหมล่ะ
ให้กำลังใจให้วิธีการให้คำปรึกษา
เอ๊ะพี่คะหรือเราจะหาเงินเพิ่มได้ยังไงบ้างนะ
นี่ขนาดพูดแบบนี้พี่ยังเขินแทนผู้ชายคนนั้นเลยอะ
เขาอายุมากกว่าเราเป็นรอบๆเขาจะไม่รู้วิธีทำมาหากินเลยหรือ
ความรักไม่ได้ทำให้ใครตาบอดนะคะ
แต่อาจทำให้เรามองแต่สิ่งที่เราอยากมองอะน้องอ้อน
บางคนสัญญาณอันตรายดังลั่น เรานั่นแหละที่แกล้งฟังไม่ได้ยิน
ถ้าอ้อนสนใจผู้ชายคนนี้จริงอ้อนไม่อยากรู้เหรอคะว่า
เขาเป็นคนดีพอที่จะให้น้องเลือกเป็นคู่ชีวิตไหม
ลองพิสูจน์ก็ได้ ลองไม่ให้ดูค่ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ปฏิเสธอย่างอ่อนโยน
พี่คะรอบนี้ไม่ไหวจริงตอนนี้อ้อนมีปัญหาที่บ้าน
ถ้าเดือนนี้ตึงมือเนี่ยเดือนต่อไปอะอ้อนอาจจะต้องรบกวนพี่บ้างแล้วล่ะ
ลองสร้างโจทย์เพื่อทำให้เรารู้จักเขามากขึ้น
เดี๋ยววันหนึ่งน้องก็จะรู้ค่ะว่าตกลงเรามีค่าหรือแค่มีประโยชน์
คือไม่ได้บอกให้น้องต้องมองโลกแง่ร้ายนะแต่ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ค่ะ
โดยเฉพาะวิธีที่ผู้ชายดีเขาไม่ค่อยทำกันจีบรุ่นน้องขอยืมเงินรุ่นน้อง
ประหลาดไปหน่อยพี่ว่า อีกอย่างน้องบอกเห็นใจเขาเลยไม่กล้าปฏิเสธเขา
แต่กลับเอาเรื่องของเขาไปปรึกษาคนนู้นคนนี้พี่อ้อยว่าก็เป็นวิธีที่ใจร้ายนะพี่ว่า
คือปรึกษาพี่อ้อยนะไม่เป็นไรเพราะพี่อยู่ไกลไกลเกินกว่าจะมีผลอะไรต่อน้องและต่อเขา
แต่ถ้าเกิดน้องเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาคนนั้นคนนี้ในออฟฟิศ คนอื่นจะมองเขาแบบไหนคะ
วิธีการนี้ไม่น่าใช่วิธีที่จะแสดงออกว่าน้องเห็นใจเขา
เอาตรงนะปฏิเสธไม่ให้เงินนะยังดูใจร้ายน้อยกว่านี้เลยอะ
น้องดันเอาเขาไปพูดกับคนนั้นคนนี้แม้ว่าเจตนาไม่ได้จะหมายถึงการประจานอะนะคะ
แต่แค่ขอคำปรึกษาแต่มันก็บอกไม่ได้หรอกค่ะว่า
ต่อให้ไม่เจตนาก็มีคนตีความแบบนั้นได้ตอนนี้คนคงมองเขาแปลกๆไปแล้วอะ
น้องอ้อนเคยถามตัวเองไหม ถ้าอ้อนไม่ช่วยเขา เขาดูแลชีวิตของเขายังไงอะคะ
เราคือคนเดียวที่อุ้มเขาอยู่หรือเขามีคนอื่นอีกไหม
และอย่าลืมนะ อ้อนเพิ่งมาเจอกับเขา ก่อนเจอเราเขาอยู่ยังไง
ลองถามตัวเองดูค่ะเวลารักใครอย่าเพิ่งคิดว่า
ฉันเนี่ยต้องเป็นคนที่สามารถจะโอบอุ้มเป็นคนที่เป็นผู้หญิงกู้โลก
และฉันจะสามารถทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้น
ใจเย็นค่ะอ้อนค่อยดูกันไปคนเราพี่อ้อยย้ำอีกที
รักกันช่วยกันได้แต่อย่าช่วยจนรู้สึกว่าอีกคนหนึ่งเริ่มเคยตัว
อ้อนบอกว่ารู้สึกไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราช่วยเหลือคนคนหนึ่ง
กำลังตกทุกข์ได้ยากมันเป็นเรื่องไม่ดีจริงหรือ
น้องมองผิดประเด็นช่วยคนอื่นคือเรื่องดี
แต่ที่สำคัญคนคนนั้นต้องน่าช่วยด้วยนะคะ
คนคนนั้นน่าช่วยแค่ไหนเขาดูแลตัวเองไม่ได้
หรือแค่เอาความรักและความมีน้ำใจของเรามาเอาเปรียบเรา
เพื่อนพี่ที่น้องไปปรึกษาเขารักน้องอ้อนเขาถึงเตือน
ถ้าเขาไม่รักน้องซะหน่อยนะคงปล่อยน้องไปอะ
จะไปโดนหลอกที่ไหนจะขึ้นเขาลงห้วยยังไงเขาคงปล่อย น้องกำลังมองคนที่หวังดีด้วยแง่ร้ายแต่กำลังมองคนที่อาจจะร้ายในแง่ดี เราลองมองในแง่ความจริงแล้วกันค่ะไม่ต้องมองลบ
ต้องมองบวกจะช่วยใครต้องอย่าใจร้ายกับตัวเอง
จะช่วยคนที่ว่ายน้ำไม่ได้น้องก็ต้องว่ายน้ำให้แข็งกว่า
หรือต้องดูด้วยนะคะว่าตกลงเขาว่ายน้ำไม่เป็นหรือแค่เห็นแก่ตัว
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
บางคนใช้ใจนำหน้าจนลืมไปว่าสติอยู่ไหนสติอยู่ไหน
ยังอยากให้เขายืมก็ต้องขอให้ยืมได้จ้ะแต่ตัวเองอย่าลำบาก
มันลำบากเกินไปค่ะอ้อน และที่สุดแล้ว ไม่ว่าเราจะช่วยเขาขนาดไหน
เขาก็คงต้องหาวิธีในการที่จะดูแลปกป้องตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน
เขาอายุเยอะกว่าน้องมีครอบครัวทั้งที่อ้อนนี่คือความรักครั้งแรกด้วยซ้ำ
ความรักครั้งแรกที่มันอาจจะหอมหวานกว่าปกติใช้สติเยอะนะคะ
มีอะไรเราคุยกันได้เสมอและตอนนี้ถ้าเป็นไปได้
เหนือจากการลองหยุดให้เงินเขาลองหยุดเอาเขาไปปรึกษาคนรอบตัวในออฟฟิศ
เพราะตอนนี้ต่อให้ไม่เจตนาแต่คนคงมองเขาแปลกไปแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งที่ไว้วางใจพี่อ้อยนะคะและเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟัง
เป็นคนที่ฟังกันได้เสมอไม่ว่าจะเจออะไร
หรือแม้แต่ใครที่ฟังพอดแคสต์แล้วมีความคิดเห็นอยากแสดงความคิดเห็น
อาจจะเห็นด้วยอาจจะรู้สึกว่าหนูมีอีกวิธีค่ะพี่อ้อยค่ะ
เอาไปแบ่งให้น้องเขาลองไปใช้ดูได้ส่งเข้ามาได้ในอีเมลนะคะ
To รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร